คุณผู้ชมครับไปดูโลกออนไลน์เขาแชร์คลิปนี้ฮะ
เขาบอกว่าบางท่านดูแล้วก็รู้สึกว่า

เป็นคุณยายท่านหนึ่งท่านเดินกระเพกกระเพกเดินเหมือนขา

แต่เดินขายปลาตะเพียนสารตามตลาดนัด

ใส่ดนตรีเข้าไปยิ่งเห็นใจคุณยายเลยนะฮะ คุณยายชื่อ
ไม่รู้หรอกครับแต่ในภาพเนี่ยเห็นคุณยายแล้วแม่น่าเห็นใจสงสารจริงนะฮะ
ภาพนี้มีผู้ชายคนหนึ่งครับก็ถ่ายมาจากตลาดนัดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
แล้วเอาไปแชร์ลงกลุ่มสุพรรณบ้านเราทำไมไปลงกลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ลงข้อความสอบถามสมาชิกในกลุ่มนี้บอกว่ามีใครรู้จักยายท่านนี้บ้างครับ
แกไปขายปลาตะเพียนสารที่จังหวัดกาญจนบุรีมีคนบอกว่าแกเป็นคนสุพรรณบุรี
อยู่อำเภอเดิมบางนางบวชเห็นแล้วสงสารแกครับอยากไปช่วยเหลือคุณยาย
ใครรู้จักรบกวนแจ้งพิกัดบ้านคุณยายหน่อยครับเผื่อผมจะช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อย
จากคลิปนี้จะเห็นนะครับคุณยายท่านนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าหกสิบอะ มากกว่าอยู่แล้วล่ะนะฮะ ครับ
ท่านนุ่งผ้าถุงเดินกระเพลกกระเพลกนะครับแข้งขาดูไม่มีแรง ครับ
ตระเวนขายปลาตะเพียนใบลานครับตามตลาดนัดหลายคนเดินผ่านสงสารก็แวะซื้ออุดหนุนคุณยายกัน
ลาดนัดที่โน่นที่นี่หลายจังหวัดเลยเพราะว่าคุณยายเนี่ยตระเวนขายไปทั่ว
ทั้งที่อำเภอด่านดอนเจดีตลาดสามชุก
บางคนเคยเจอคุณยายที่ตลาดจอมบึงราชบุรีด้วย
บางคนก็เจอคุณยายที่ตลาดนัดรางรถไฟท่าเรือกาญจนบุรี
คือคุณยายไปตามตลาดนัดใหญ่แทบทุกที่แหละครับ
หลายคนคงสงสัยทั้งสองท่านก็คงสงสัย

เออใครพายายไปอะ เรื่องนี้มีคำอธิบายแบบนี้ครับ ครับ
ก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลต่อบอกว่า
จะมีคนขับรถกระบะไปส่งคุณยายลงตามตลาดนัด

นอกจากนี้ยังมีเด็กอีกสองคนนะตามเข้าไปขายลูกโป่งด้วย
โดยคุณยายจะเป็นจุดขายไง
คือท่านอายุมากใครเห็นใครก็เห็นใจสงสารนะครับ
บางทีเนี่ยคือไอ้ปลาตะเพียนสารที่ท่านขายมันตัวไม่กี่สิบบาทบางคน
ให้แบงค์ร้อยบอกคุณยายไม่ต้องทอนนะครับ
ส่วนการที่เดินแบบนี้นะมีคนบอกว่าจริงๆแล้วคุณยายไม่ได้ขาเจ็บนะ
แต่อาจจะเป็นท่าเดินของแกแบบนั้นนะครับ
อาจจะเป็นเพราะความชะลาอะไรแบบนี้
คือทั้งหมดทั้งมวลทุกคนต่างชื่นชมคุณยายที่ขยันทำมาหากิน

หากเจอคุณยายที่ไหนนะครับก็บอกว่าให้ช่วยกันอุดหนุนปลาตะเพียนสารของท่านหน่อยนะฮะ
สนับสนุนคนทำมาหากินหรืออย่างน้อยก็อยากให้ยายขายหมดเร็วไง
หมดเร็วกลับบ้านเร็วไงนะครับ
นี่หลังแกดูไม่ดีด้วยนะหมายถึงว่าน่าจะเจ็บหลังแล้วก็ตาด้วยนะคุณนะ

สุขภาพร่างกายนะครับ
อยากให้ช่วยกันนะคะเจอคนที่พยายามในการทำมาหากิน
ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเนี่ย

เมื่อวานผมเห็นน้องสาวคนสวยผมคนนึงนะ
ไปอุดหนุนคุณยายแบบนี้เธอถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กด้วย

นี่ไงพี่บุ๊คเมื่อวานคุณยายแปดสิบแล้ว

ไปนั่งขายที่หนีบผมของผู้หญิง
ก็เลยไปอุดหนุนคุณยาย แล้วคุณยายยิ้มตลอดเลย ดีมากเนอะ
เป็นคนแบบว่าสุขภาพจิตดีมาก ทำให้เรายิ้มได้ด้วยนะคะ
ไอ้พวกมิตรนะดูข่าวแบบนี้ไว้
ใช่ มิจฉาชีพ มิตรอะไรนะปุ้ย เออ